พยากรดวงชะตาในปีหน้าเป็นอย่างไรครับอาจารย์
ถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ
เนื่องจากจะมีดาวใหญ่โยกย้ายราศีถึงสี่ดวงด้วยกันนะคะ
ซึ่งจะทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็ไปลองดูไทม์ไลน์

คุณผู้ชมมาเปิดดวง สิบสอง ราศีต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ

กับหมอดูชื่อดังระดับประเทศฟรี
ผ่านหน้าจอช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยหลักโหราศาสตร์พยากรครับ
ผมมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลานะครับ
อาจารย์บอกว่าในปีหน้าเนี่ยนะครับ
จะมีดวงดาวสำคัญเคลื่อนย้ายถึงสี่ดวงด้วยกัน
รับรองว่าสนุกแน่ครับ
เป็นปีที่ถ้าในทางดวงนะ
มันมีความสนุกสนานเกิดขึ้นเยอะ

ดาวเสาร์เนี่ยเพราะมันสองปีครึ่งย้ายทีหนึ่ง
มันก็ดาวเสาร์ย้ายครั้งล่าสุดเนี่ยก็ก่อนโควิดนิดหนึ่ง นะครับ
ตอนนี้ก็จะย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ส่งผลต่อดวงเมือง
ดาวดวงที่สองก็คือดาวพฤหัสนะครับ
แต่ดาวพฤหัสเนี่ยจริงเป็นดาวที่ย้ายทุกปีนะครับ
ย้ายปีละครั้งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แต่ว่าปีนี้พิเศษกว่าปีอื่น
ตรงที่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรเข้าราศีเมษนะครับ
ซึ่งเป็นราศีของดวงเมือง นะครับ
การที่ดาวพฤหัสจะเข้าราศีเมษได้ก็คือ สิบสอง ปีจะมาหนึ่งครั้งนะครับ
เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นประมาณเดือนเมษายนนะครับ
ดาวเสาร์ย้ายมีนาดาวพฤหัสย้ายเมษา
ก็ไปลองดูไทม์ไลน์กันว่าเหตุการณ์บ้านเมืองในช่วงนั้นเนี่ยเป็นยังไง
คุณคิงไปเปิดปฏิทินร้อยปี เมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ย
มันก็จะบอกว่าดาวพฤหัสจะย้ายเข้าดวงเมืองในเดือนเมษานี่เป็นเรื่องการคำนวณ
แต่ว่าเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง
ซึ่งพอมันเป็นดาวที่ดีคำตอบมันก็จะเป็นข่าวดี
อีกดวงหนึ่งอีกนะครับมีดาวมฤตยูอีกเข้ามาเจ็ดปีที่แล้ว นะครับ

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มฤตยูจะออกจากดวงเมืองคือราศีเมษเนี่ยอย่างถาวร
ไม่กลับมาอีกแล้ว จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งคืออีกแปดสิบสี่ปีข้างหน้า นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะหมดเคราะห์หมดโศกจากมฤตยูที่อยู่ดวงเมืองมาประมาณเจ็ดปี นะครับ
ยังมีพระราหูอีกนะแต่ว่าพระราหูได้เป็นอีเวนต์สิ้นปี
คุณผู้ชมครับนั่นคือภาพรวมของดวงเมืองนะครับ
แต่ทีนี้การเคลื่อนย้ายของสี่ดวงดาวก็จะส่งผลเปลี่ยนแปลงของสิบสองราศีด้วยเช่นเดียวกัน
และขอแสดงความยินดีกับกลุ่มราศีเหล่านี้โดยเฉพาะราศีเมษครับ
ดาวพฤหัสที่เราบอกว่าเป็นดาวที่ดีที่สุดที่จะเข้าราศีเมษ
เขาก็มีชื่อเรียกว่าดาวพฤหัสราชาโชค
ผมใช้นิยามของปีกระต่ายว่าเป็นปีแห่งการพลิกฟื้นในชั่วโมงนี้เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่
หรือจำง่ายๆว่าหลังสงกรานต์เป็นต้นไปครับ
เจ้าภาพที่คู่กันก็คือราศีตุลนะครับ
อันนี้ก็จะดี คู่กันมานะครับแต่ละ
ตัวมันจะไปดีเรื่องหุ้นส่วนคู่สัญญาความรักอะไรแบบนี้
หรือแม้กระทั่งเราพูดถึงเรื่องของดาวเสาร์ก็ตาม
ดาวเสาที่ย้ายออกเนี่ยส่งผลให้ราศีที่ดาวเสาเข้าอยู่
มาสองปีกว่าเนี่ยก็จะพ้นเคราะห์นะครับ
มีสองราศีก็คือราศีมังกรแล้วก็ราศีกรกฎ
ใครเกิดสองราศีนี้เนี่ย
ถ้าคุณรู้สึกว่าในช่วงให้ถามตัวเอง
คือมันมีคนที่ถูกกับดาวเสาก็มีนะครับ

คือสองปีที่ผ่านมาถ้าคุณเจอแต่ปัญหา
ความทุกข์โศกเสียใจถูกโกงผิดหวัง
ความรักไม่ดีหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ถ้าเจอมาหนักแล้วเนี่ยให้มั่นใจว่า

ในปี หกหก นี้เนี่ยจะเป็นปีที่
สิ่งร้ายๆมันก็จะเหมือนแบบ

หรือบางคนอาจจะเน้นเรื่องของเงินทอง

มันก็เลยไปทำมุมกับพวกราศีเมถุน ซึ่งเป็นราศีที่เด่นทั้งเรื่องงานและเรื่องโชคลาภ
คือถ้าใครที่เป็นนักลงทุนที่ชอบอะไรที่มันเสี่ยงหน่อยเมถุนเนี่ยจะให้คำตอบที่ดีนะครับ
ในเรื่องของโชคถ้านับโชคลาภเนี่ยเมถุนจะมาเป็นเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ
ถ้านับเรื่องพูดถึงการลงทุนถ้าเกิดใครอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม
ธนูก็เป็นราศีที่เหมาะนะครับที่ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกัน
ก็เป็นราศีที่มีหลายจ๊อปมีหลายงานมีหลายโอกาส
แต่เหนื่อยนะครับพวกที่พูดมาเนี่ยเหนื่อยทั้งนั้นแต่ว่ามันเป็นเหนื่อยแล้วมีความสำเร็จที่ดีเข้ามา
พิจิกนะครับพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่การเงินแข็งแรง นะครับ
ถ้ามองในเชิงของการหารายได้หรือว่าอะไรใหม่ๆนะครับ
พิจิกเนี่ยมีโอกาสในการเติบโตของรายได้ที่ดีขึ้นนะครับ
เงินประจำรายได้พิเศษสวัสดิการชีวิตหรืออะไรก็ตามเนี่ยพิจิกก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้อาจารย์ช้างเนี่ยพูดกับผมย้ำบอกว่าพูดตรงๆนะ
มีบางราศีที่ต้องฝากคำเตือนด้วยความห่วงใยอย่างไรก็ตามปีหน้าเตรียมความพร้อมให้ดีครับ
ทั้งแรงกายและกำลังใจครับ พูดกับคุณคิงเราก็ต้องพูดคืออะไรดีเราก็ต้องบอกว่าดีนะครับ
อะไรที่ต้องเตือน ก็ต้องเตือนซึ่งบางทีข่าวร้ายคนอาจจะไม่ค่อยชอบฟังนะครับ
แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะส่งผลดีได้ทุกราศีนะครับ
อาจจะมีบางราศีที่ เราเหมือน ไม่ได้อยู่ในกระแส ไม่ได้อยู่ในเทรนด์ครั้งนี้

มีอีกบางคนที่ที่ คิดถึงก่อนแล้วก็อยากจะเตือนเขานะครับก็คืออย่างอย่างราศีกัน
จริงเป็นราศีที่ดวงดีในช่วงต้นปีก่อนที่ดวงดาวชุดใหญ่จะเปลี่ยน
คือมกราคมภามีนาเนี่ยดวงยังโอเคอยู่ดังนั้นใครราศีกันเนี่ยอยากจะเริ่ม
อยากจะทำอะไรเนี่ยก็ลุยได้เลยตั้งแต่ต้นปีต้องตุนไว้เยอะ
ชีวิตมันเหมือนผันผวนไม่ได้บอกว่าจะร้ายอย่างเดียว
แต่ว่ามันมีด้านดีเข้ามาบ้างแหละแต่มันก็จะคงอยู่ไม่นาน
ถ้ามองในในเชิงของอ่าอย่างอย่างพวกการโปรโมท
บางคนรอปีใหม่จะได้โปรโมทเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า
ราศีสิงห์ก็เป็นคำตอบที่ดีนะครับ

แต่ว่าสิงห์เนี่ยจะเตือนเรื่องความรัก
คือเรื่องงานเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมาก
แต่ว่าในเรื่องส่วนตัวอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความระมัดระวัง

เพราะว่าไอ้ดาวเสาเนี่ยมันมาเข้าราศีสิงห์ด้วยนะครับ

สองราศีเนี่ยเตือนสองเรื่องคือสุขภาพนะครับ
และก็เรื่องความไว้ใจคนนะครับการถูกหลอกถูกโกง
คือคนเราเวลาจะถูกโกงเนี่ยมันมักจะถูกโกงจากคนที่เราไว้ใจ
คือถ้าเราไม่ไว้ใจเราไม่ยอมให้เขาโกงหรอกนะครับ
แต่คนที่ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ
แต่เนี่ยสิงห์กับกุมก็ต้องฝากเตือนตรงนั้นไว้
ส่วนราศีมีนเป็นราศีที่เสียตังค์เยอะมาก นะครับ

ข่าวดีคือว่าดวงดาวประจำราศีมีนก็มีพลัง
มันจะส่งผลคือทำให้คนราศีมีนเนี่ยเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับ
ถ้าทำสินค้าออกมาขายคนก็จะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ
หรือว่ามีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาแต่ว่าในฝั่งรายจ่ายก็ยังคงเยอะอยู่เหมือนกัน
ราศีพฤษภเนี่ยนะครับก็เป็นราศีที่
ไอ้มฤตยูที่เราคุยกันไปเนี่ยที่มันออกจากดวงเมืองมันไปเข้าราศีพฤษภพอดี
ดังนั้นคนราศีพฤศพเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง
เราก็ต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ตัวเราเองแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือราศีพฤษภเนี่ย
ดวงดาวตัวช่วยก็ไม่ค่อยมี เหมือนคนเราบางทีทำอะไรเนี่ย
มันต้องอาศัยการช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างนะครับบางทีเราเราลุยเองหมดไม่ได้เนี่ย
เหมือนเราเข้าป่าไปคนเดียวไม่ได้เอาโทรศัพท์ไม่ได้เอาเข็มทิศ
ไม่อะไรไปเนี่ยมันเหนื่อยหน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องต้องฝากแต่ว่า
พฤษภคุณจะเป็นราศีที่มีข่าวดีในปีถัดไปนะครับก็คือในปีมะโรง
พฤษภเนี่ยเหมือนกับเด็กที่กำลังอ่านหนังสือสอบอยู่นะครับ
คุณเหมือนกับมีเรื่องเครียดเรื่องต้องเตรียมตัวเยอะ
แต่พอประกาศผลสอบมาในปีถัดไปคือสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยคุณจะสอบติดนะ อ่า
แต่ว่าดวงจะบอกว่าอย่าเพิ่งท้อแท้เพราะความหวังและข่าวดียังรออยู่
จากอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลานะครับ
คราวนี้ครับผมได้คุยกับหมอไก่พพาธินีนะครับ
เกี่ยวกับเคล็ดลับการเสริมดวงของแต่ละราศี
โดยเฉพาะกลุ่มราศีที่อาจจะหนักและเหนื่อยกว่ากลุ่มเพื่อนๆ
มีอะไรบ้างฟังหมอไก่ครับ

ถือว่าเป็นราศีที่โอ้โหเหน็ดเหนื่อยนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
เพราะว่าดาวเสาเนี่ยจะเข้ามาทับดวงชะตาของเขาแบบร้อย
ก็ในเรื่องของเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาเนี่ยจะเยอะสักนิดนึง

อย่างแรกเลยนะคะก็คือไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างทางปัญญาค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์การสวดมนต์ไหว้พระนะคะ
การบริจาคหนังสือสวดมนต์การบริจาคหนังสือธรรมะ
หรือว่าบางคนไม่ถนัดในเรื่องของการสวดมนต์
อาจจะเป็นการเปิดบทสวดมนต์ฟังในช่วงเช้า
หรือว่าช่วงกลางคืนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อย่างต่อมานะคะก็คือการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวเสา
การทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวเสาเนี่ยก็มีเยอะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระปางนาคปรกนะคะ
การปิดทองพระนะคะหรือว่าการถวายผ้าห่มองค์พระ
แต่ว่าจะพิเศษนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีกุม
ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบกังวลว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อย
เราจะเจอการเปลี่ยนแปลงแบบที่มันไม่ดีไหม
ก็ขอแนะนำว่าให้คุณนะคะไป ไปเช่าพระปางนาคปกจากร้านสังฆภัณฑ์นะคะ
นิ้วหรือว่าเจ็ดนิ้วก็ได้ถ้าเป็นเจ็ดนิ้วเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ

จากนั้นนะคะให้ทำการจุดทูบสิบดอก
แล้วก็อธิษฐานกลางแจ้งนะคะอธิษฐานวันเดือนปีเวลาเกิดของเรา
แล้วก็อธิษฐานว่าดวงชะตาของลูกช้างเนี่ยในช่วงปี สองพันห้าร้อย
ดาวเสาเนี่ยจะเข้าดวงก็ขอให้สิ่งร้ายมันผ่านไป
และขอให้มีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นนะคะ
จากนั้นให้เอาไปถวายวัด
แต่ว่าควรที่จะถวายในจุดที่มีคนกราบไหว้บูชา
เขาเรียกว่าเป็นการหนุนดวงชะตาเสริมบารมีของเราโดยตรงค่ะ
ตัวเลขนะคะสำหรับชาวราศีกุมก็คือเลขแปดนะคะ
เลขแปดเนี่ยคู่กันเป็นว่าแปดสองก็ได้นะคะ
หรือว่าเป็นแปดเก้าก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ
ก็จะเป็นพวกสีเทา สีทองนะคะสีประกายเหลือบ

สำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะถือว่าเป็นราศีที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง

ที่ขอแนะนำว่าควรที่จะทำบุญตั้งแต่ในช่วงต้นปีเลยนะคะ
ขอแนะนำให้ชาวราศีพฤกษกนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกผ้า นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการถวายผ้าไตจีวรนะคะ
การถวายผ้าห่มองค์พระถ้าเป็นพระประจำวันเกิดด้วย

อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของดาวมฤตยูนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคลงศพนะคะการบริจาคผ้าดิบการบริจาคเงินให้กับมูลนิธินะคะ
ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ร้อยหนึ่งห้าร้อยถ้วนอย่างนี้ค่ะ
จะเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีพฤกษภค่ะ
เลขมงคลของชาวราศีพฤกษกนะคะก็จะเป็นเลขหกนะคะ
จะเป็นเลขหนึ่งหกก็ได้นะคะหกห้าก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็ในเรื่องของสีนะคะก็จะออกเป็นพวกสีฟ้าฟ้าน้ำเงินครามเนี่ยได้หมดเลยค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะเป็นอีกราศีหนึ่งที่อยากจะให้ทำบุญตั้งแต่ในช่วงต้นปีเลยนะคะ
เพราะว่าดาวเสาเนี่ยกำลังจะย้ายเข้ามาเล็งอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ค่ะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะที่อยากจะแนะนำเลยเนี่ยก็คือการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแสงสว่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงการถวายหลอดไฟอุปกรณ์ไฟฟ้า
ถ้ามีโอกาสได้ไปทำบุญตามพวกวัดเก่าๆอะค่ะวัดเก่าวัดเล็กๆเนี่ยโอ้โหจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะให้ทำเนี่ยก็คือเป็นการทำบุญตามดาวเสาร์ ค่ะ
ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการทำบุญนะคะการบริจาคลงศพก็ได้นะคะการบริจาคผ้าดิบนะคะ
หรือว่าการทำบุญตามพวกวัดเก่าๆวัดเล็กแล้วถ้ามีโอกาสได้ไปปิดทองนะคะพระปางนาคปก
ไปถวายผ้าห่มองค์พระด้วยโอ้โหจะดีมากๆเลยสำหรับตัวเลขนะคะก็คือจะเป็นเลขหนึ่งนะคะ
เลขหนึ่งเนี่ยก็จะเข้าคู่ได้กับหลายตัวเลขเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสี่ก็ได้หนึ่งห้าก็ได้นะคะ
ก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานเสริมความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของสีนะคะก็จะเป็นสีแดงนะคะ
ได้ทุกโทนเลยแดงเลือดหมูก็ได้แดงเลือดนกก็ได้ได้หมดเลยค่ะ
นี่คือบรรดากลุ่มราศีที่อาจจะต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็เร่งทำบุญนะครับ
แต่ก็จะมีกลุ่มราศีอื่นๆครับที่เกณฑ์ชีวิตในปีหน้าชะตาจะดีขึ้นนะครับชีวิตเปรียบเหมือนกับฟ้าหลังฝน
ก็เลยมีคำแนะนำเคล็ดลับการเสริมดวง ประเดิมเริ่มต้นด้วยราศีเมษครับ ไปดูกันหน่อยครับว่ามีคำแนะนำอย่างไรนะครับ
หมอไก่พพาธินีครับแนะนำว่าราศีเมษนะครับ
ควรจะทำบุญเกี่ยวกับสัตว์บกนะครับ
งดกินเนื้อสัตว์ไถ่ชีวิตสัตว์ช่วยเหลือสัตว์จรจัด
ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาบริจาคหนังสือก็ได้
ไหว้พระปางสมาธิโดยเลขมงคลคือเลขสาม
และสีมงคลคือสีชมพูครับ

เคล็ดลับการทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินครับ

ถวายสังกฐานทำบุญบริจาคทุนอาหารกลางวันให้เด็กด้อยโอกาส
มีเลขมงคลคือเลขสี่และสีมงคลคือสีเขียวครับ
หมอไก่แนะนำเพิ่มเติมสำหรับราศีกรกฎครับ
ทำบุญเกี่ยวกับน้ำเช่นถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัด
ทำบุญวัดที่อยู่ริมน้ำปล่อยสัตว์น้ำเป็นต้น
มีเลขมงคลคือเลขสองและสีมงคลคือสีเหลืองครับ

แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกิน
ตักบาทถวายสังกฐานบริจาคทุนอาหารกลางวันให้เด็กด้อยโอกาส
เลขมงคลคือเลขสี่และสีมงคลคือสีเขียวครับ

ถวายผ้าห่มพระประจำวันเกิดก็ได้นะครับ
หมอไก่แนะนำเลขมงคลคือเลขหกและสีมงคลคือสีฟ้าครับ

แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์บก งดกินเนื้อสัตว์ ไถ่ชีวิตสัตว์ ช่วยเหลือสัตว์จรจัด
ทำบุญบริจาคโรงศพก็ได้ครับ
บริจาคผ้าดิบหรือบริจาคเงินให้กับมูลนิธิต่างๆ
ให้ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ก็จะช่วยเสริมดวงนะครับ
เลขมงคลคือเลขสามและสีมงคลคือสีชมพู

แนะนำทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาและการรักษาโรค
บริจาคทุนการศึกษาหนังสืออุปกรณ์การเรียน

เลขมงคลคือเลขห้าและสีมงคลคือสีส้มครับ
ส่วนราศีมังกรแนะนำทำบุญเกี่ยวกับความตายแล้วก็วัดเก่า
บริจาคโรงศพครับบริจาคผ้าดิบ
บริจาคปัจจัยบุรณวัดเก่าวัดโบราณ
หรือถวายสังกฐานที่วัดเล็กๆก็ได้ครับ
มีเลขมงคลคือเลขเจ็ดและสีมงคลคือสีม่วงครับ
ส่วนราศีมีนครับแนะนำทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาและการรักษาโรค
เช่นบริจาคทุนการศึกษาหนังสืออุปกรณ์การเรียน
ถวายสังกฐานที่เป็นยาก็ได้
ทำบุญไหว้พระปรางสมาธิโดยเฉพาะหลวงพ่อโสธร
และถวายพวงมาลัยดอกดาวเรือง
สีมงคลเป็นสีส้มและเลขมงคลคือเลขห้านั่นเองนะครับ
นอกจากนี้นะครับหมอไก่ยังแนะนำครับว่าในปี สองพันห้า
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะไปไหว้ดังนี้ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกเลยนะคะที่อยากจะแนะนำทุกท่านเลยนะคะ
ไปไหว้ที่ไหนก็ได้นั่นก็คือพระประจำวันเกิด นะคะ
ถ้าสมมุติว่าใครที่เกิดวันไหนก็ให้ไปไหว้พระประจำวันเกิดเลยนะคะ
จะไปปิดทองก็ได้หรือว่าไปถวายเป็นผ้าห่มองค์พระด้วย

ต่อมานะคะก็คือการไหว้หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตนี่มีหลายจังหวัดนะคะ
การที่เราจะเรียกหลวงพ่อโตได้เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระองค์ใหญ่อย่างเดียวนะคะ
แต่ว่าต้องเป็นพระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่ด้วย
เราถึงจะเรียกว่าหลวงพ่อโตนะคะ

เขาเรียกว่าเป็นการถือเคล็ดว่าจะทำให้หน้าที่การงานของเรา
เนี่ยเจริญก้าวหน้าใหญ่โตนั่นเองค่ะ แนะนำนะคะให้ไปไหว้ไฉสิงเอี๊ยะนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอตอนตรุษจีนบางคนบอกว่าอุ้ยชื่อจีนจะต้องรอตรุษจีนไหมนะคะโอ้โหต้นปีเนี่ยเปิดศักราชก็ไปไหว้ได้เลยนะคะ
เพราะว่าจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีเลย
แล้วถ้าใครนะคะที่มีโอกาสได้ไปขอโชคขอลาบ
จากองค์ชัยสิงเอี๊ยก็คือไปรูปถุงเงินของท่านนะคะ
ก็จะยิ่งเป็นการเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ต่อมานะคะอีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ไปไหว้
ในช่วงเปิดศักราชใหม่ก็คือเจ้าพ่อเสือ
การไหว้เจ้าพ่อเสือเนี่ยค่ะก็จะช่วยเขาเรียกเป็นการเปิดดวง
ทำให้ชีวิตของเราลาบรื่นไม่มีอุปสรรคปัญหานั่นเองค่ะ

ก็คือที่เสาชิงช้าแล้วก็ที่บางแค ค่ะ
นอกจากนี้หมอไก่พพาธินีแนะนำเพิ่มเติมครับ
ลับเสริมโชคลาภในกระเป๋าสตางค์คุณผู้ชมหยิบมาดูได้เลยครับ

สลิปใบเสร็จต่างๆควรเคลียร์ออกไปนะครับ
และควรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเงินขวัญถุงในกระเป๋าสตางค์
สีของกระเป๋าสตางค์ควรจะเป็นสีที่เสริมดวงการเงินโดยเฉพาะนะครับ
คุณผู้ชมครับเหล่านี้คือคำแนะนำทางด้านโหรศาสตร์พยากรนะครับ
สิ่งสำคัญเช็คดวงกันไปแล้วที่ต้องมีติดตัวคือสติ

เพราะว่านอกจากชะตาจะลิขิตแล้ว
เราก็ต้องลิขิตชีวิตของเราเองด้วยครับ